ปราจีนบุรีก็น่ากินน่าทานที่นั่นมีเมนูเด็ดอย่างก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ชื่อร้านก็การันตีความอร่อยชื่อร้านว่า
ทานก๋วยเตี๋ยวครับ เขาว่ากันว่าคนที่มาที่เนี่ยต้องสั่งก็คือก๋วยเตี๋ยวกั้ง ค่ะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวกั้ง ทำไง แต่ถ้าใครไม่ถนัดกั้ง คุณไปทางปลาหมึกไหม
มีหลายอย่างเหรอ มีก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกหรือบางคนบอกชอบกุ้ง
คุณไปทางกุ้งสิ แต่ถ้าคุณลงทางทางกั้งกุ้งแล้วไม่กำไร ค่ะ ยังไง
ไปลองน้ำเต้าดู เขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวหมู อันนั้นขาดทุนเลย
และยังมีอีกหลายก๋วยเตี๋ยวให้ได้เลือกสรรนี่เป็นแผ่นอย่างนี้ หมูเป็นแผ่นให
ลูกชิ้นก็ต้องมีนะแล้วเขาถามกันนะว่าเอ๊ะเห็นอย่างนี้
ขายแพงไหมอะไรยังไง นี่ เริ่มต้นสี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท เท่าไหร่
ถ้ารวมหมดทุกอย่างเท่าที่เห็นกันเนี่ย

ส่งตรงมาจากทางภาคใต้เลย

เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ยางมะตูม
ไหม แล้วสั่งเกาเหลาต้มยำมาสักชามหนึ่ง น่ากินมาก

เคยทำงานภาคใต้มารู้แหล่ง

ถึงจะได้แบบสดใหม่อร่อยนะครับหลัง
มาได้ประมาณสักเดือนกว่าผลตอบรับดีลูกค้าเยอะแยะเต็มไปหมด
แล้วใครมาทานก็บอกแบบปากต่อปากว่าอร่อย

และทางร้านเนี่ยนะครับเขายังมี
มี ยังมีไมโลรถโรงเรียน
ฮะ อุ้ย เครื่อง ดื่มยอดนิยมสมัยวัยเด็กเลยนะนี่ อย่างเงี้ย
ถูกต้องแล้วถ้าใครถนัดเป็นพุดดิ้งก็ได้
พุดดิ้งนมสดก็มีหรือแบบขอแบบไทย

เห็นไหม ยกนิ้วโป้ให้เลย โอ้โฮชิ้นใหญ่ด้วยนะ
กินตะโก้แล้วมันโก้จริงๆ จริงๆแต่
ยังโก้ไม่พอเพราะเรามี โปรโมชั่นเด็ดมาฝากด้วยครับ ค่ะ เย้
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆรายการตลอดข่าวช่องไทยรัฐทีวีทุกท่านนะครับ
วันนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเออเลิศนะครับ
เราสองพี่น้องก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกๆท่านนะครับ

ก็รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ภายในวันที่ สอง และ สาม พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ

อยากให้เชิญชวนแฟนๆรายการข่าวทุกท่านนะครับ
ลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำเออเลิศของเรานะครับ
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวกั้งเจ้าแรกของจังหวัดปราจีนบุรีด้วยนะครับ
ยังไงมาชิมกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ไปกันได้
นะเขามีโปรโมชั่นให้แล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ ถูกต้องครับถ้าอยากจะดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ก็ดูไปได้นะฮะในแฟนเพจ ค่ะแต่ไปให้ถูกวันนะคะ จริง
Facebook เออเลิศ เข้าไปใน Facebook อย่าพิมพ์ให้มันแบบว่าดูมี เออ ได้ได้เข้าไปได้
อ่ะหมายเรียกโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วลองโทรไปสอบถามก็ได้

ห้านาฬิกาสามสิบนาที กันดูนะ ค่ะ
แล้วบอก ด้วยว่ารู้จักร้านเขามาจากรายการตลอดข่าว ปราจีนบุรี
รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายนนะคะ